ส่วนใหญ่แล้วเวลาจะจับยาเสพติดได้จำนวนมากเนี่ย

ที่ชนบุรีเขาก็มีสายตำรวจดีเหมือนกัน
ไปเจอยาเขาเรียกว่าเป็นยาเสพติดนะคะ

คือโปรยมา ตอนแรก สายตำรวจ สายตำรวจใช่ไหม
นี่แหละนี่เลยคือตัวการสำคัญที่ทำให้ตำรวจไปเจอ
ว่ามียาบ้ามันซุกซ่อนเอาไว้
คาดว่าเอเย่นค้ายาเสพติดน่าจะลักลอบเอามาฝังดินไว้

ตำรวจภูทรเสม็ดไปตรวจสอบป่าย่าข้างทาง
ภายในซอยวิทยาลัยการอาชีพบางแสน
ใกล้ถนนทางเรียบทางรถไฟฝั่งขาเข้ากรุงเทพในพื้นที่หมู่สี่ตำบลห้วยกะปิ
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะหลังจากที่มีพลเมืองดีแจ้งว่า
ไปพบยาบ้าบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกตกในที่เกิดเหตุจำนวนนึงค่ะ
นี่พอไปถึงพบยาบ้าถุงสีเขียวสิบถุง
รวมยาบ้าทั้งหมดสองพันเมตรสภาพตกกระจายเกลื่อนพื้น
ถุงสภาพฉีกขาดแล้วแล้วก็ทำให้ยาบ้ากระจายอยู่
ใกล้ใกล้กันพบยาบ้าใกล้ใกล้กับจุดที่พบยาบ้า
เนี่ยมีกลุ่มสุนัขพันธ์ไทยหลายตัวไม่รู้กินไปบ้างหรือเปล่านะ

พันธุ์ตำรวจจักรพันธ์กิติสิริพรกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเสม็ดบอกว่า
ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสพเสม็ด
ว่ามีอาจารย์วิทยาลัยการอาชีพบางแสนโทรมาบอก
ว่านักเรียนไปพบถุงบรรจุยาเสพติดดังกล่าวค่ะ

บริเวณที่พบยาบ้ามีรอยขุดดินจนกลายเป็นหลุมประมาณสี่หลุม

คาดว่าแก๊งค้ายาเสพติดแน่
นำยาบ้ามาฝังดินหลบเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่

แล้วก็จะนำไปขายต่อให้กับเอเย่นรายย่อยหรือนักเสพในพื้นที่นะคะ
ส่วนร่องรอยที่ถุงใส่ยาบ้ามีรอยกัดแทะของสัตว์
ก็แน่นอนว่าสุนัขเหล่านี้แหละ
มาขุดคุยดินจนพบถุงใส่ยาบ้าและคาบขึ้นมา
และเลยทำให้มีนักเรียนที่เดินผ่านเนี่ยมาเห็นถุงยาบ้าดังกล่าวค่ะ
ได้รับแจ้งทางทางโทรศัพท์นะครับ

พอมาตรวจสอบเนี่ยก็คือ
สภาพที่พบนะครับ
ตอนนี้เราเราเราเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นอ่า
ครับสองพันเมตรทีนี้เราก็ตรวจสอบ
บริเวณใกล้เคียงนะครับตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงนะครับ
อ่าแล้วจากร่องรอยเนี่ยร่องรอยจากถุงนะครับ
มันมีรอยกัดนะครับ รอยกัดของสัตว์ อ่าหลังจากนั้นนะคะ
ก็จะส่งให้ชุดพิสูจน์หลักฐานมาเก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุทั้งลายนิ้วมือแฝง
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่แน่นะคะหาพื้นที่เหมาะในการที่จะฝัง
ตบตาตำรวจได้แต่ว่าอยากให้สัตวแพทย์ไปตรวจสุนัขด้วย
ดิฉันกลัวมันกินยาบ้า ดิฉันกำลังคิดเลยนะคะปศุสัตว์แถวนั้นนะคะ
ดูอาการสายหน่อยนะคะว่าสายมีความตื่นเต้นหรือว่าคึกขนองมากแค่